เจ้าของรถเอารถไปซ่อมเธอในคนนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะ

มีรถเสียกระทันหันทีนี้เอาไปซ่อมที่อู่แห่งหนึ่ง

มีคนบอกว่าเอ๊ะรถขายไปแล้วเหรอ
ทำไมมีคนเอาขับไปขึ้นม่อนแจ่ม
มเกิดเป็นเรื่องราวรถมินิ อีกแล้วอะช่วงนี้มินิมาแรงจังเลย โอ้นะคะแต่เราจะไม่พลาด

เสียหายนะคะไปดูเรื่องนี้กัน ไม่ขี้กันขี้มันกันนะ
คะ ขี้แล้วจะลงมา อ๋อโอเคค่ะท่อท่อที่ข้างล่าง
ไหลไม่ได้ค่ะต้องขี้ม่อนแจ่มให้มันไหลลงมา ทางขึ้นม่อนแจ่มวันนี้อากาศดีมากมายค่ะ แต่สัญญาณไม่ดีนะคะ ไม่รู้ว่าเชื่อมต่อ แทแด

พาสาวไปเที่ยวกันค่ะตอนนี้นะคะ
ก็เป็นคลิปที่ช่างเนี่ยเอารถไปขับพาสาวเที่ยว

ที่ช่างซ่อมรถและหญิงสาวขับไปเที่ยวด้วยกัน
ซึ่งเพื่อนของเจ้าของรถเนี่ยบังเอิญไปเจอรูปในเฟซบุ๊ก
ก็เลยได้ถามว่าอ้าวเธอขายรถไปแล้วหรือเปล่า
ทำไมมีคนเอารถไปขับเที่ยวที่ม่อนแจ่ม
แล้วก็ส่งรูปหลักฐานที่ช่างลงเอาไว้ใน เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ
ทำให้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงตำหนิพฤติกรรมของช่างรายนี้เป็นจำนวนมาก
แล้วก็นำเบาะแสออกมาแฉทั้งภาพแล้วก็คลิปวิดีโอค่ะ

ก็ได้ติดต่อไปยังเจ้าของรถมินิคูเปอร์ซึ่งอยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน
เล่าค่ะบอกว่าตัวเองลืมปิดไฟในรถทำให้แบตเตอรี่หมด
ก็เลยนำแบตญี่ปุ่นมาเปลี่ยนแทนแต่ว่ากำลังไฟไม่พอ
เมื่อติดรถยนต์หลายครั้งเนี่ยพยายามจะติดเครื่องยนต์นะคะ
ก็รถเลยดับแล้วก็ล็อกเองอัตโนมัติ
โทรเรียกช่างจากอู่ที่เชียงใหม่ซึ่งเคยใช้บริการกันอยู่
นำรถไปซ่อมตั้งแต่เดือนกันยายน
หลังจากนั้นช่างก็โทรมาแจ้งค่ะบอกว่าต้องซ่อมอีกหลายอย่างเลย
ซึ่งเธอก็ไม่รู้เรื่องเครื่องยนต์จึงตัดสินใจส่งซ่อม
โดยไม่ได้โทรไปสอบถามความคืบหน้า
จนกระทั่งนี่แหละค่ะเพื่อนบังเอิญบังเอิญ
มีเป็นเฟรนด์กันในเฟซบุ๊คพอดี
คือเข้าไปโพสต์เฟซบุ๊กมันก็แหมคนต้องเห็นอยู่แล้ว
แฟนไปโพสต์เฟซบุ๊กแล้วเพื่อนของเจ้าของรถ
เห็นพอดีรถเพื่อนนี่ก็เลยเอารูปมาให้ดูนะคะ
เป็นรูปนี่แหละช่างพาสาวไปเที่ยวที่ม่อนแจ่ม
รวมไปถึงที่อื่นด้วยนะคะทั้งเชียงใหม่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
ตัวเองก็เลยติดต่อกลับไปยังอู่ซ่อมรถ
ซึ่งช่างเนี่ยอ้างว่าต้องขับทดลองระยะไกล
ถึงจะรู้อาการ ไกล ไปหน่อยไกลมากค่ะ ไปถึงม่อนแจ่มเลย ค่ะ ไกลไปมั้ง เอ๊ะ
ต้องมีคนนั่งไปด้วยไหมถึงจะรู้ว่าน้ำหนักเป็นยังไง
รถมันแบบไหนมีปัญหาอะไร
เป็นแบบนี้อ้างมาแบบนี้เจ้าของก็ไม่ยอมแล้วค่ะ
ก็เลยมีการไลฟ์เฟซบุ๊กสดเลยนะคะ
บอกว่าได้ให้แฟนหนุ่มของตัวเองนำรถกลับมาจากอู่แล้ว
โดยในตอนแรกช่างจะไม่ยอมให้กลับมา
แต่ก็ให้เงื่อนไขนะคะบอกว่าต้องโพสต์ข้อความ
ทำนองเข้าใจผิดกับทางอู่ซ่อมก่อน

แต่เธอบอกว่าไม่เอาแล้วค่ะไม่ยอม
ก็เลยบอกให้แฟนนุ่มนำรถกลับมาให้ได้

แล้วก็ฝากขอโทษเจ้าของรถมินิคูเปอร์มาด้วยนะคะ

ก่อ เออ น้ำมันเต็มถังก็ล่ะ
เนี่ย ที่แบบอย่างเงี้ย
แล้วจะมาให้ฟังอะลบนู่นลบนี่ลบนั่น

บ่มีสำนึกบ่มีจรรยาบรรณอะหยังเลย

ฝากคำขอโทษจากแฟนฟาง

ไม่ได้ใช้รถตั้งนานแล้วเอาสรุปไปโผล่ที่นั่น
เราเอารถเราไปใช้รถที่เรารัก นะคะ ใช่ ค่ะ
แต่ว่าเธอก็บอกว่าจะไม่แจ้งความ
แต่ถ้ารถเสียขึ้นมาเนี่ยจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันแชร์โพสต์นี้ออกไป
จนได้รถกลับคืนมาในที่สุดด้วยนะคะ
เป็นไงคะในฐานะที่มีรถมินิเหมือนกัน
เจอเหตุการณ์นี้ไหมซ่อมรถนาน
นานจริง คือคือมันต้องรออะไหล่ต้องอะไรแบบนี้ใช่ อ้าว
มันก็ใช้เวลาพอสมควรบางทีเราก็ชะล่าใจไง
เหมือนเจ้าของรถก็เออก็เข้าใจว่ารถยี่ห้อนี้มันอาจจะต้องใช้เวลาใช่ไหม
แต่อ้าวมาโผล่อยู่ม่อนแจ่ม
ไม่โอเค นะคะ ยังไง